พูดถึงฟ้าฝนในช่วงนี้แหมจะว่าดีก็ดีนะคะ

ทำให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมีน้ำเอาไว้ทำการเกษตร
แต่ถ้าใครจะออกไปข้างนอกไปท่องเที่ยวแล้วก็

ถ้าตรวจสอบจากโมเดลจำลองสภาพอากาศตรงนี้แล้ว
เห็นว่ามีพายุลูกนี้เกาะกลุ่มอยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศไทยค่ะ
อาจจะส่งผลกระทบเล็กน้อยทำให้ช่วงนี้ภาคใต้มีฝนตกนะคะ
ก็ต้องเตือนสำหรับใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว
หรือว่าคนที่ทำการเกษตรระมัดระวังให้ดีด้วยค่ะ
การกันวันนี้ถึงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นฝนตกหนักกระจายหลายพื้นที่ค่ะ
ให้ระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง
ตรวจสอบความแข็งแรงของสิ่งปลูกสร้าง

ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ
ระวังอากาศที่ชื้นแฉะส่งผลต่อสุขภาพได้ค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นจะมีฝนตกหนักกระจายหลายพื้นที่เช่นกันนะคะ
มีลมกระโชกแรงระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน
เพิ่มความระมัดระวังขณะสัญจรด้วยค่ะ
และทำทางระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมขัง
สำหรับเกษตรกรที่ทำประมงอย่าลืมเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจน
คลื่นในทะเลสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนั้นต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน
จุดใดที่มีฝนนั้นจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
แนะนำเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ด้วยนะคะ
สำหรับฟ้าฝนช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะตกลงมาชุ่มฉ่ำหน่อย
มองเป็นข้อดีคือมีน้ำเอาไว้กินไว้ใช้
แต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย